มาดูข่าวกันต่อนะครับสำหรับนักกีฬานะครับก็คือน้องสัญลักษณ์พิพัฒน์พินโยครับ
เบสบอลทีมชาติที่ติดภารกิจนะครับลุ้นเหรียญทองซีเกม
เจอเจ้าภาพฟิลิปปินส์วันนี้นะครับก็รับข่าวร้ายครับ
ที่ไทยเพราะว่าบ้านของเขาเกิดไฟไหม้นะครับเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานครับแฟนกีฬาท่านใดที่ต้องการที่จะช่วยเหลือนะครับ
เงินตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีของเจ้าตัวได้โดยตรงนะครับ
เราเป็นช่องทางหนึ่งซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นก็พร้อมจะให้การช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับ
เลขบัญชีก็ขึ้นอยู่บนหน้าจอที่เห็นนี้นะครับเดี๋ยวช่วงข่าวเย็นอาจจะบอกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเหรียญรางวัลนะครับล่าสุดเนี่ยนับถึงเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ
ไทยเนี่ยกวาดมาถือว่าเยอะมากนะครับเก็บอีกสิบแปดเหรียญทองนะครับ
ได้ทั้งหมดในสี่สิบเอ็ดเหรียญทองขึ้นมาอยู่ที่สี่แล้วนะครับ
ฟิลิปปินส์จะเป็นเบอร์หนึ่งครับเป็นเจ้าเหรียญทองแน่แล้วล่ะครับ
แปดสิบเก้าเหรียญทองที่สองเป็นอินโดนีเซียครับ
แซงเวียดนามขึ้นมาที่ห้าสิบเหรียญทอง สิบแปดเหรียญทองที่ได้มานะครับ
เพิ่มเมื่อวานนี้จากเรือใบห้าเหรียญทองกรีธาสี่เหรียญทองเทควันโดอีกหนึ่งนะครับ
ว่ายน้ำอีกหนึ่งจักรยานยิมนาสติกยิงปืนเทเบิลเทนนิส
เรือยางมังกรยูโดแล้วก็หมากรุกนะครับอีกอย่างละหนึ่งเหรียญทองครับ